เรื่องนี้ดีกว่า อะไรเรื่องเยอะนะ ที่แบบว่า ใช่ ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน อยากฟังไงเอ้าเรื่องนี้บ้างนะครับ
ฮอตกว่านางเอกนะฮะคุณโบแวนด้ายิ้มนะฮะ
น้องมะลิเนี่ยมีเงินเก็บหลักล้านนะครับ
ฮอตไม่แพ้นางเอกนะครับก็คุณแม่โบแวนด้าเนี่ยนะครับ

ซึ่งแม่โบเนี่ยนะฮะก็ถ่อมตัวนะครับ

ที่เป็นซุปตาตัวจริงนะครับ
แถมรับว่าภายในปีนี้น่าจะมีเงินฝากให้ลูกสาวแตะสิบล้านบาทแล้ว
ว้าวนี่นะฮะ
ก็ลองต้องมาฟังแม่โบพูดกันนะครับ
แม่โบบอกว่าก็ฮอตน้อยกว่าน้องมะลินะคะตัวเราเองเนี่ยค่ะ

ก็ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสดีแล้วก็ให้งานดีกับแม่โบ
ส่วนเรื่องข่าวลือที่ว่าได้ค่าตัวเจ็ดหลักปลายนั้น

เพราะว่าเราไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์ขนาดนั้นนะคะ
ส่วนเงินฝากนะครับว่ามีเงินเก็บให้น้องมะลิเนี่ยสิบล้านนะครับ

โบก็จะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ฝากไว้ให้เขา
แต่ถ้าเป็นงานโบคนเดียวก็จะบอกว่า
แม่ขอนะแต่ไม่ถึงสิบล้านนะคะ
ถ้าถึงก็คงดีปีนี้น่าจะถึงสักที

ห้าสิบล้านหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่เขาบอกประมาณสิบล้าน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแม่โบก็ทำงานคนเดียว

เชื่อว่าน้องจะต้องมีเงินเก็บ
ในอนาคตจะได้เก็บไว้เป็นค่าเราเรียนการศึกษาอะไรก็ว่ากันไป
วันก่อนผมไปถ่ายตีท้ายครัว ก็เจอ น่ารักน่ารักผมชอบมากเลย เจอ เขาเหรอ หน้าเหมือนปอจริงๆ